นึกถึงลูกโป่งสวรรค์ที่มันอัดก๊าซได้ใช่ไหม
คือเขาบอกแล้วนะว่าไอ้ก๊าซหรือว่าลูกโป่งพวกนี้อย่าไปอยู่ใกล้กับไฟ
มันอันตรายแล้วลองคิดภาพนะ
ถ้ารถคันนั้นด้านหลังเนี่ยค่ะ โอ้มันร้อนอย่างเงี้ย
ก๊าซลูกโป่ง บึ้มสนั่น ฮะ
เพราะอะไรรถคันนั้นน่ะมีถังก๊าซที่อัดลูกโป่งเนี่ย
อยู่ด้านหลังสภาพเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นแก๊สบุหรี่ ออกมาแล้วครับออกมาแล้วครับออกมา
นี่กระบะหรือรถไฟ

รถไฟที่ว่าคือรถไฟลุกแล้วเห็นกระบะที่จอดอยู่ข้างไหมคุณผู้ชม

คือเห็นดูแบบนี้แล้วก็หวัดเสียวว่ากลัวเหลือเกิน
คนอยู่แถวนั้นจะเป็นยังไงมีใครอยู่ในรถหรือเปล่า

เห็นภาพแบบนี้แล้วหลายคำถามมันเข้ามาในหัวเต็มไปหมดเลยค่ะ

เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดลำปางค่ะ

ข้างหลังรถกระบะนะนะมีถังที่เป็นถังก๊าซ
บรรจุลูกโป่งสวรรค์จะไปอัดใส่ลูกโป่งสวรรค์เนี่ยนะคะ
แล้วปรากฏว่าไฟไหม้ถังกัสตรงนี้มันก็ระเบิด
ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็ตกใจค่ะวิ่งหนี
รอรอให้เจ้าหน้าที่เมื่อไหร่จะมาถึงสักที
เมื่อไหร่จะมาถึงสักทีแล้วพอมาถึงเจ้าหน้าที่ก็มาฉีดน้ำ
สักประมาณสิบห้านาทีค่ะดับไฟเอาไว้ได้
แล้วเดี๋ยวดูนะหลังจากสภาพที่ไฟลุกท่วมรถพอดับแล้วเนี่ย
ดู มันน่ากลัวมากเลยนะถังก๊าซ นี่คือแบบไม่ใช่ถังเดียวอะ โอ้โฮ นี่เหรอถังก๊าซเนี่ยนะ
เออ ใช่ค่ะ รถสภาพรถก็เสียหายเกือบทั้งคันแล้วนะคะ ถังใหญ่ด้วยนะ
เกิดขึ้นช่วงสามทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมากลางงานเป็นงานคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อเกษมเขมโก
หรือว่างานบุญตามรอยศรัทธาไหว้สารอริยสงฆ์นะคะเขาจัดขึ้นที่อำเภอเมืองของจังหวัดลำปาง
ทีนี้เราก็กลัวไงว่ามีคนเจ็บคนตายไหม เจ้าของรถกระบะคันนี้ค่ะคือในอ้วนบูชาอายุสี่สิบหกปีก็เป็นพ่อค้าขายลูกโป่งสวรรค์นี่แหละ อืม
บอกว่าตอนนั้นนะนะผมกำลังมายกถังก๊าซเนี่ยจะลงจากรถจะเอาไปอัดใส่ลูกโป่งสวรรค์แล้วก็ขายในงานหลวงพ่อนี่แหละ
ลามติดถังก๊าซโชคดีนะตัวผมมาวิ่งหนีออกมาได้ทัน หลังจากนั้นถังก๊าซมันครับ
บึ้มไฟก็ลุกท่วมรถแบบนี้เ พราะฉะนั้นคนที่ขับรถก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร เออ อืมอ๋อครับ อาจาก